คุณผู้ชม โอ้ยวันนี้เนี่ยวันอาทิตย์หลายๆคนก็เริ่มอยากจะหาเมนูอาหารโปรดทาน
บางคนก็อยากทานกันเป็นครอบครัวแล้วทานอยู่ที่บ้านไหม

หาหมูกระทะกันกับคนที่บ้านเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้ว

เดี๋ยวนะไปกินบ้านดิฉันได้แต่คุณดูข่าวนี้ให้จบก่อน
แล้วดูสิว่าคุณอยากจะกินหมูกระทะอยู่หรือเปล่า
โอ้โห

ภาพมันบอกทุกอย่างได้ดีมาก
ก็ไม่กินแล้วไง ตัวใหญ่ด้วยอะ ปกติเนี่ยที่เราเคยเห็นตัวเล็ก
เป็นลูกบ้างเป็นอะไรบ้างใช่เออมีปีกอะอันนี้มาแบบปีกแข็งเลย

คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่าคุณเชิญนรินทร์นะ
เขาก็โพสต์ไว้ที่ทำเอาหลายคนที่เข้ามาเห็นแล้วเนี่ยช็อกเลย
คอมเมนต์กันยาวเหยียดอะคุณผู้ชมยอดแชร์นี่ถล่มทลายแล้วตอนนี้นะ
เรื่องมันดังขนาดนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เราก็เลยไปถามเจ้าของเฟซบุ๊กนะ
คุณเชิญนารินปานศรีชาวอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น

ถามเขาน้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้ก็คือติดกินหมูกระทะมากนะ
ไม่ได้ไปไหนก็ทานกันในครอบครัวปกติเนี่ยจะสั่งหมูกระทะจากร้านประจำเนี่ย
มาทานกันที่บ้านอืมแต่วันนั้นอะที่เกิดเหตุเนี่ย
คิดอะไรก็ไม่รู้คือไม่ได้สั่งจากร้านประจำมา
แต่ว่าแม่เนี่ยซื้อหมูมาจากร้านข้างบ้าน

เหมือนแบบจะมาทำทานเองจะได้ไม่ต้องซื้อจากร้านอาหาร
ปรากฏว่าโอ้โหวันนั้นแหละแจ็คพอร์ตแตกเหมือนได้เงินล้าน

สิ่งที่เจอเนี่ยมันคือสิ่งที่เกลียดที่สุดในชีวิต

แมลงสาบถูกแช่แข็งมากับหมูอย่างดีไม่มีเน่า
จะบอกว่าแมงสาบสดจะบ้าเหรอ

มันสกปรกอะแมงสาบอะ จริงน้องเขาบอกว่าที่มันจะต้องแทบพุ่งเนี่ย
เพราะว่ากินไปเยอะแล้วอะ

กินหมูกระทะในหม้อนี้ไปเยอะมากแล้ว

เจอแมงสาบตอนหลังมันจะพุ่งแล้วอะ

จริงการที่โพสต์ลงไปในโซเชียล
ทำให้ร้านเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไร
แต่เขาแค่อยากจะเตือนไปถึงผู้บริโภคว่าเฮ้ยเวลาเราจะซื้อของหรืออะไรเนี่ย

ถูกต้องคือเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปสำรวจร้านขายอาหารแช่แข็ง
ร้านที่น้องเขาไปซื้อมาแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านหน่อย
คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขารับผิดชอบด้วยการที่ว่าคืนเงินไปนะคะ

ซึ่งจริงแล้วทางร้านเขาก็บอกว่าเออตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนผลิตเอง
คือเขารับมาขายอีกทีนึง
แล้วก็แช่แข็งเอาไว้ขายแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็เลยได้มีการแจ้งไปทางบริษัทผู้ผลิตหมูหมักแช่แข็งของแบรนด์นี้
ให้มีการตรวจสอบและแก้ไข
แล้วก็ฝากถึงผู้ผลิตทุกรายด้วยไม่ใช่แค่ร้านนี้เท่านั้น
ตรวจสอบกระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก
เรื่องของความสะอาดสุขอนามัยอันนี้เราให้ความสำคัญกันมาก
ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะบรรจุแพ็คส่งขายนะคะ
คือตอนนี้ดิฉันคิดว่าทางผู้ผลิตทราบเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นเราในฐานะผู้บริโภคเนาะก็ตรวจสอบให้ดีก่อน
หลังจากนี้จะได้ไม่ต้องอวสารอาหารจานโปรดแบบนี้ค่ะ